ซ่ามาเฟียห้างขู่รีดเงินจิกหัวสาว
คือแฝดมาเฟียนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ กล่าวหาเขานะ
มีคนบอกว่าคู่นี้เขาเป็นจากพฤติกรรมที่เจอ
เจอยังไงบ้างอะเจอกันโชคทรัพย์
เจอทำร้ายร่างกายแล้วก็เจอบังคับให้ปิดร้าน

ขนาดยูทูบเบอร์ไม่รู้อีโน่อีเหน่เดินผ่านหน้าร้านมา ค่ะ
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนแทงหรอก

ไม่ใช่บ้านไง เราเราเก่งในฐานะที่เรา พูดเลยฟังยุคฟังภาษา
โอ้โห ก่อนจะมีเก้าอี้ลอย

อ๋อที่โดนจิก เออเนี่ยนั่นน่ะ
นี่แหละครับพฤติกรรมที่เขาส่งมาคุณ ผู้ชมดูภาพไปด้วย ค่ะ
นี่ดึงแล้วดึงแล้วเห็นไหมที่เบิร์ตบอกดึงแล้วดึงดึงหัวหงายเลย
พฤติกรรมของผู้ชายสองคนถูกกล่าวหาว่าเป็นคู่แฝดมาเฟียสะพานเหล็ก
แม็กซ์กับไม้นะครับในคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนละวันกันนะ
เหตุการณ์แรกก่อนในแม็กซ์นะครับเสื้อสีดำกระชากผมพนักงานที่ร้านขายของเล่น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย้อนไปยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ส่วนเหตุการณ์ที่สองที่นะครับมีคนเอาโต๊ะมาบังหน้าร้าน
ไม่ให้เจ้าของร้านเปิดร้านเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามสิบมิถุนายน
อะไรที่ปลาเก้าอี้ใช่ไหม อ่าใช่แล้วมีเก้าอี้บินอะนะครับ
นางสาวตี้นางสาวตี้คือผู้หญิงเสื้อสีดำนะคนที่เป็นหุ้นส่วนของร้าน
แล้วก็เป็นผู้หญิงในคลิปที่โดนดึงผมอะนี่นี่นี่ตี้
นำคลิปมาแชร์ลงโซเชียลมีเดียเล่าเรื่องราวนี้
บอกว่าสาเหตุที่แม็กซ์กับไม้เนี่ยนะครับมาขู่แล้วมาคุกคามที่ร้านเนื่องจากก่อนหน้านี้
ทางร้านเนี่ยไล่พนักงานคนหนึ่งออกชื่อในกายไล่เขาออกทำไมอะ
ในกายคนนี้เนี่ยนะครับ นางสาวตี้อ้างว่าขาดงานบ่อยแล้วก็สูบบุหรี่ในร้าน
เตือนหลายครั้งก็ยังไม่เลิกก็ต้องให้ออกอะสิซึ่งในกายเนี่ยเป็นเด็กของแม็กซ์ฮะนะครับ
เป็นเป็นกวนแม็กกับเขาว่างั้นเถอะแล้วเป็นคนฝากให้มาทำงานอยู่ร้านนี้ด้วยไง
พอโดนไล่ออกกลายไปโอ้โหพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กร้านนี้มันไล่ผมออก
มาฟ้องลูกพี่ เออมาฟ้องลูกพี่ก็ไปเคลียร์กันที่ร้านครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ทางร้านจ่ายเงินชดเชยโอ้ทำไมต้องจ่ายเยอะขนาดนี้
เรียกร้องให้จ่ายเงินชดเชยให้ในกายเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
แสนแปดหมื่นบาทอันนี้มันมากกฎหมายแรงงานอีกนะ
ก็ไล่ออกจากงานไงจู่มาไล่ออกอะเขาก็เลยแบบเรียกมาแบบนี้
ปีนึงเลยเหรอหรือว่ามีสัญญากันต่างหากหรือยังไง
เขาก็จ่ายนะแบ่งจ่ายเดือนละหมื่นห้านะครับจ่ายมาแล้วเจ็ดงวดนะ

ทางร้านขอผัดผ่อนเพราะว่าขาดสภาพคล่องนะครับ
แต่ในกายไม่ยอมไงมาทวงเงินที่ร้าน
แล้วเกิดไม่พอใจเตะโต๊ะเตะเก้าอี้กระชาก

ซึ่งถ้าไม่จ่ายเนี่ยเขาก็จะขู่ว่าจะขึ้นมาทำร้ายร้าน
จะขู่จะมาทำร้ายน้องผู้หญิงอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยความที่ผู้หญิงที่ร้านเยอะด้วยครับ

แต่ว่าปัญหามันไม่ได้ถูก ตัดไปครับ ข่มขู่
ร้านจ้างคนมาปิดร้านปลาเก้าอี้ใส่หน้าร้านแล้วก็มาท้าหนูต่อย ท้าผู้หญิงต่อยเหรอ โอ้โหแมน นั่นแหละ นะครับ
จากขู่คนในร้านแล้วนะปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
ดอมน้ำแข็งมียูทูบเบอร์
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะแค่เดินผ่านหน้าร้านนะครับ
ก็โดนขู่บอกเฮ้ยสนิทกับตี้เหรอ
ระวังนะเดินเดินอยู่เดี๋ยวจะโดนแทงนั่นคุณผู้ชม

ทางร้านก็ไปแจ้งความนะครับให้ตำรวจไปเรียกแม็กซ์กับไม้

แม้ว่าตำรวจเนี่ยนะครับแม้แต่ตำรวจเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ยังถูกแม็กซ์กับไม้ก้าวล้าวใส่เลย
เนี่ยฮะตำรวจมาก็ยืนตาปริบนี่
ตำรวจมาชี้แจงนะครับพูดถูก

อีกคนนะครับก็ยังส่งนะฮะไปคุกคามเจ้าของร้านด้วย
ด้วยการปลาขวดโซดาใส่หน้าร้านซึ่งนางสาวตี้และนายตรง
เจ้าของร้านของเล่นน่ะเชื่อว่าเป็นฝีมือผมไม่ได้เชื่อนะ
สองคนนี้เขาเชื่อเชื่อว่าเป็นฝีมือของมาเฟียแฝด
โอ้ตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยก็นะครับ

ในแม็กซ์กับในไม้ล่ะเออเออมาฟังนี้มาฟังนี้
นี่ครับนี่ฮะที่ปลาขวดโซดาลงมา
กับไม้ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ขู่ใครเลยพี่นะครับ
แต่ร้านอาตงนั่นแหละมาขู่ผมก่อน
และนางสาวตี้เนี่ยก็มาด่าเขาก่อน

โอ้โหพี่ผมไม่ได้เป็นผมมันก็เป็นคู่แฝดพ่อค้าธรรมดานี่แหละ
ล่าสุดกันจอมพลังอาสาว่าเป็นคนกลางไก่เกลี่ยครับ
บอกทั้งสองฝ่ายยุติเถอะพอเถอะพอเถอะนะ
โดยแม็กซ์กับไม้รับปากว่า
จะไม่ไปก่อกวนนางสาวตี้อีกแล้วฝากขอโทษด้วยนะ